และสัปดาห์นี้นะครับเรามาถึงสัปดาห์ที่ เก้า กันแล้วนะครับ

ขออีกสามโอ้ยระวังครับขออีกสามแต้ม
ไหวไหมล่ะครับโดนแบบนี้โดนอีกแล้วโอ้ไม่ไหวครับโดนเข่าเข้าใบหน้า
สุดท้ายนี่เจอหนักๆนะครับตอนนี้ปากยังไม่แตกนะครับ
นี่โอ้ย สุดท้ายครับนี่ครับเข้ากระโดงคางครับไม่ไหวครับเจอเข่าเข้าไป แล้วก็งัดศอกขวาเนี่ยครับคุณผู้ ชมครับ
ขวางมาแล้วแทงเข้ากระโดงคางเลยครับ ขวางได้ขวางไปบอกมานี่เดี๋ยวจับดูครับ
บิดตัวตีเข้าไปซ้ายอีกทีหนึ่งซ้าย
ไม่มีลูกตุกติกก็ปล่อย ตีครับแล้วก็สุดท้ายไม่ไหวครับโอ้โห โอ้
ดูมุมภาพอีกภาพครับนี่ครับ จังหวะมุมไกล
จริงๆแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อมาทำไมฮะ

เอาละครับ สาดด้วยหมัดนะครับตอนนี้ทางด้านของนิโคลัสตามด้วยแข้งขวาครับ
เอเดียนเอเดียนยังไงเอาแทงเข่าซ้ายครับ
เกมใครเกมมันครับ ศอกกลับ โอ้ โห ศอกกลับโอ้ โห
เขาเรียนรู้มวยไทยได้ขนาดนี้ครับต้องปรบมือให้เลยครับ
ต้นยกทำดีปลายยกโดนอีกแล้ว

บอกแล้วว่าผมไม่ได้มาเล่นๆครับ
โดนศอกดอกนี้นึกว่าหล่นครับเต็มกราม
ถ้าเป็นพวกเรานี่ก็ต้องครับฟื้นทีห้องพยาบาลแล้วสอกกลับครับ
โดนครับศอกกลับสวยงามมากครับ
จากนั้นก็ไล่ถล่มเลยครับก่อนจะน็อกไปในช่วงปลายยกแรก